มาดูอีกหนึ่งเหตุนะคะที่จังหวัดปฐุมธานี
ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะเข้าไปเติมน้ำมันนี่แหละ
ที่ปั๊มน้ำมันปกติแล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยเหมือนไม่มีอะไร
แต่ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าธนบัตรที่จ่ายไปมันเป็นแบงค์ปลอม

ในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็จ่ายแบงค์ปลอมเป็นธนบัตรใบละห้าร้อยบาท
แล้วก็ใบละ๑๐๐บาทอีกห้าใบ
ให้เด็กปั๊มทันทีแล้วก็ขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ธนบัตรสิคะสังเกตก็น่าจะสังเกตง่ายนะว่ามันไม่ใช่ของจริง
นายยอดมนูหัวหนองหานอายุสิบแปดปีเด็กปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะ

บอกว่าคนร้ายมาช่วงประมาณห้าทุ่มเป็นผู้ชายมาคนเดียว
หลังจากที่สั่งให้เติมน้ำมันเสร็จแล้ว
ก็บอกว่ารอน้ำดื่มก่อนนะเป็นของแถมมอบให้

แล้วก็ยื่นเงินส่งแบงค์ปลอมให้
แล้วก็ขับรถออกจากปั๊มอย่างรวดเร็ว
พอเด็กปั๊มรับเงินมาหยิบมาดูเอ๊ะมันดูแปลก

ก็ใช้วิธีที่เรียกได้ว่าเอาธนบัตรจริงมาถ่ายเอกสาร
แล้วก็ตัดเป็นแผ่นมาจ่ายตังค์
ทีนี้พบแล้วว่ามันไม่ใช่ของจริงเห็นอย่างชัดเจนแบบนี้นะคะ

ด้านตำรวจโรงพักธัญบุรีตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ยังไม่สามารถระบุทะเบียนรถได้นะคะ
แต่ว่าจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
จะได้ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ